คุณผู้ชมคะถ้าช่วงนี้ไปดูที่สกลนครต้องบอกว่าแดงทั้งสกล

แต่ไม่ใช่เรื่องของการเมืองนะย้ำก่อนเลยนะไม่ใช่เรื่องการเมืองเลย
คือที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่สกลนครค่ะ
เขาเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านเต็มเลยจำได้ไหม

แม่ม่ายออกอารวาสอีกแล้วค่ะชาวบ้านเนี่ยนะกว่าหกสิบหลังคาเรือน
เอาเสื้อสีแดงมาแขวนเอาหุ่นฟางที่ใส่เสื้อสีแดงมาแขวนทาเล็บสีแดง
เอาสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่มีสีแดงมาแขวนหน้าบ้านเอาประหลัดขิกมาแขวนหน้าบ้าน
ทำทุกอย่างเลยเพื่อแก้เคล็ดผีแม่ม่าย
คือเขียนอย่างนี้เลยมันต้องเขียนเป็นการหลอกผี
หลอกผีอีกทีเออหลอกผีเพื่อไม่ให้ผีหลอก
เออประมาณนั้น เพื่อให้รู้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ถูกที่นี่ก็คือหมู่บ้านดงขวางในตำบลดงมะไฟค่ะ
เขาบอกว่าที่เขาต้องทำแบบนี้กันเนี่ยนะเป็นเพราะว่ามีผู้ชายในหมู่บ้าน
อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยอยู่ๆพากันตายติดต่อกัน สี่ห้า คนค่ะ
มีตั้งแต่ตายด้วยอุบัติเหตุจมน้ำดื่มเหล้าแล้วหมดสติหงายหลังตายคาวงเล่าก็มี
แถมส่วนใหญ่เป็นนุ่มโสดหมดเลย
ชาวบ้านก็เลยร่ำลือกันเลยว่าเนี่ยผีแม่ม่ายออกอารวาสอีกแล้ว
เอาชายหนุ่มโสดไปเป็นผัวที่เมืองผี
เขาว่ากันแบบนั้นเลยต้องแก้เคล็ดด้วยเสื้อสีแดงหรือว่าสัญลักษณ์สีแดงค่ะ
ถึงบอกชาวบ้านบางคนท้าเล็บสีแดงไปด้วยเลย
ชาวบ้านเขาก็รู้นะเขาบอกนะว่า
ก็รู้แหละว่ามันไม่ได้มีข้อพิสูจน์อะไรหรอกว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ย
มันจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตของหนุ่มโสดในหมู่บ้านได้หรือเปล่า
แต่เอานะขอทำเพื่อความสบายใจเอาไว้ก่อนละกัน
แล้วก็ตบท้ายด้วยนะย้ำเลยบอกว่า
ไอ้ที่แขวนสีแดงแขวนเสื้อแดงเนี่ย
เรื่องป้องกันผีแม่ม่ายจริง
ห้ามเอาไปโยงกับสีเสื้อการเมืองช่วงเลือกตั้งเด็ดขาดไม่เกี่ยวกัน

ก็หมายถึงว่าการเอาเสื้อมาแขวนไว้
จริงแล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็เจอบ่อยนะคะทางฝั่งภาคอีสาน
แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยฟังจากที่สาเหตุใช่ไหมมีทั้งอุบัติเหตุจมน้ำกินเหล้า
แล้วก็หมดสติหงายหลังคาวงเล่าจนตายเนี่ย
อย่าประมาทละกันใช้รถใช้ถนนอย่าประมาท
ดูแลตัวเองให้ดีอย่าดื่มจนเมาไม้เกินไป
ก็น่าจะช่วยรักษาชีวิตได้อีกแรงหนึ่ง